การที่หนองคายเสียรับเหมาเรื่องของบ้านจัดสรรเขาถูกคนร้ายเอาเลือดสัตว์เนี่ยไปปาใส่บ้านถึงสามครั้งในรอบสามเดือน
เห็นกล้องแล้วมีการทำท่าทางแบบท้าทายด้วยครับ
เหมือนไม่ได้กลัวเลยนะฮะอะไปดูกันหน่อยนะฮะ
ตอนนี้เหมือนจะรู้ตัวแล้วว่าเป็นใครนะครับ นี่ฮะดูภาพนะครับ
เขาก็ใส่หมวกกันน็อกมาแบบนี้นะฮะนาทีคนร้ายเดินเข้าไปปลาถุงใส่เลือด
เป็นเลือดสัตว์นะฮะข้ามรั้วเข้าไปเนี่ยฮะโยนเข้าไปเลย
ในบ้านของนายนิติกรจิตประสงค์ในหมู่บ้านเคียงเมืองตำบลโพชัยอำเภอเมืองหนองคาย
ก็ทำให้บริเวณรั้วภายในบ้านช่วงลานจอดรถ
แล้วก็สารพระพิคเนธมีร่องรอยคราบเลือดติดอยู่
นะครับนอกจากนี้ก็หน้ากระโปรงของรถที่จอดอยู่ที่บ้านก็ถูกเลือดปลาใส่จนสีของรถนั้นกร่อนไป
ส่วนกล้องที่ติดเอาไว้ก็ถูกทำลายหน้ากล้องแตกไปสองตัว
เนี่ยฮะเนี่ยครับเขามาทำแบบนี้เขามาตีแบบนี้นะครับ
นายนิติกรบอกว่าครอบครัวทำอาชีพเรื่องของทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ก่อนหน้านี้เคยมีมือดีเนี่ยไปกรีดป้ายโครงการขายบ้านของเขาก่อน
ตอนแรกนึกว่าเป็นวัยรุ่นมือบอลก็ไม่ได้มีการแจ้งความเอาเรื่องอะไร
ส่วนเหตุการณ์ล่าสุดถูกคนร้ายปลาถุงเลือดใส่บ้านสามครั้งแล้ว
ครั้งแรกคือสามตุลาคมช่วงกลางดึก
คนร้ายปลาถุงเลือดเก้าถุงเข้ามาในบ้าน
ถูกบริเวณหน้าบ้านเยอะแยะมากมายไปหมด

คนร้ายปลาถุงเลือดเข้ามาอีกสิบสามถุงตอนเช้า

ครั้งที่สองถือมาสิบสามถุงปลาเข้าไป
ก็เลยไปแจ้งความเพราะว่าน่าจะเป็นผู้ที่ไม่หวังดีคุกคาม
เพราะว่าเป็นเลือดของสัตว์นะไม่ใช่เลือดคนนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ไปติดตั้งตู้แดงไว้หน้าบ้าน
เป็นจุดตรวจความเรียบร้อยนะฮะล่าสุดครั้งที่สาม ยี่สิบแปด
พฤศจิกายนคุณผู้ชมดูนะคนร้ายกลับมาอีกแล้วก่อเหตุแบบนี้
ซ้ำขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือเขาจะเครื่องมาครั้งแรกเนี่ย
หล่นมาเฉพาะบริเวณหน้าบ้านนะครับโดนทั้งหมดแต่ว่ามันก็จะมีเป็นถุงเล็ก
เล็กทั้งหมดเก้าถุงรับได้นะครับ เดี๋ยวจะมีเป็นครั้งที่สองนะครับ
อันนี้จะเป็นครั้งแรกทั้งหมดนะครับ แต่จะอยู่แต่เฉพาะบริเวณหน้าบ้าน
มีทำท่ายิงแล้วก็มีท่าเชือดคอครับก็คือจะจะท่ายียวนค่อนข้างเยอะมากครับ
นายนิติกรบอกอีกว่าไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครนะฮะ
ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ก็ทำได้ดีนะครับ
คนร้ายอาจจะใช้เรื่องของศัยศาสตร์หรือเปล่า
เพราะว่าการปลาเลือดครั้งแรกเก้าถุงอาจทำให้ธุรกิจไม่ก้าวหน้า
ครั้งที่สอง สิบสาม ถุงเป็นเลขที่ไม่ดีตามความเชื่อของฝรั่ง
แต่ก็เคยมีข้อข้อขัดแย้งเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินมรดกเมื่อสิบปีก่อนนะ
ซึ่งก็ได้มีการให้รายละเอียดกับตำรวจไปหมดแล้ว
อยากให้ตำรวจตามตัวคนร้ายดำเนินคดีให้ได้
เพราะตอนนี้ครอบครัวอยู่อย่างหวาดภาวะนะครับ
บอกว่าได้เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้ว
แล้วก็สั่งการให้ชุดสืบสวนตรวจสอบพยานหลักฐานให้แน่นหนา
ตอนนี้มีความคืบหน้ามากแต่ไม่สามารถจะเปิดเผยได้คาดว่าจะรู้ตัวคนทำผิดเร็วๆนี้แล้วนะครับ